ไปแถวถนนที่เขตพระนครในกรุงเทพช่วงค่ำ
แล้วที่ถนนริมถนนเนี่ยตรงทางเท้าเนี่ยไปเห็นผู้ชายเขาปูผืนผ้าใบ
แล้วก็วางอุปกรณ์ข้าวของอะไรต่างนานามีแสงเทียนสว่างสวัย
คิดว่าแหมขายกระทงกันเร็วจังเลย

เข้าไปดูใกล้ใกล้เอ้าอุปกรณ์เสพยาเสพติดฮะ
ตอนนี้ตามตัวผู้ชายคนนี้ได้แล้วนะครับ
แต่ว่าไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะครับ

ดูตัวนี้ดูดให้ดูหน่อย ลมไม้ช่วยเป็นสื่อให้นำรัก นี่ไงจุดเทียนก่อนพูดกับเทียนก่อน นี่ฮะ ทำไมร้องเพลงอารมณ์ดีจังเลยคะ

น้องเขาบอกเห็นไกลนึกว่าแหมมา ขาย ลอยกระทงขายกระทงกันล่วงหน้าหรือยังไร
พอเข้ามาดูใกล้เนี่ยมันเหมือนกับพวกอุปกรณ์ที่ใช้เสพยาไอซ์นะฮะ
ตกลงแล้วเนี่ยเขาเอาอุปกรณ์เสพยาเสพติดมาวางขายจริงเหรอ
ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้ร้องเพลงอารมณ์ดี ค่ะ

แล้วก็ทำท่าเนี่ยจุดส่งสูบอะไรให้ดูเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
ค่ำสิบห้าพฤศจิกายนแถวถนนในเขตพระนครกรุงเทพนะครับ
หลังจากนั้นคลิปนี้ก็ถูกแชร์กันต่อไปในโลกออนไลน์
พร้อมกับตั้งคำถามว่าทำแบบนี้ก็ได้เหรอ

ขณะที่หลายคนก็เอ๊ะใช่เรื่องจริงหรือเปล่า
บางทีมีคนที่เขาแบบแค่อยากทำคอนเทนต์เพื่อลงโซเชียลอะไรอย่างนี้ก็มี
หรือจะมีคนที่ใจกล้าทำแบบนี้จริง
ล่าสุดทางสนชนะสงครามนะครับท่านผู้ชมครับ
เห็นคลิปนี้ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะฮะ
เพราะว่าเจ้าของคลิปเองเขาก็ประสานไปยังตำรวจ
เอาคลิปเป็นหลักฐานไปมอบให้ด้วย
ตำรวจก็ไปตรวจสอบแล้วไปเอาตัวมาได้แล้วนะครับผู้ชายคนนี้นะฮะ

อุปกรณ์เสพยาเสพติดมาวางขายอย่างนี้เลย
ผู้ชายคนนี้เนี่ยชื่อว่านายพิชัยอายุสี่สิบสองปี
ไปคุมตัวได้แถวตรอกสาเกนะครับ

พร้อมกับอุปกรณ์ที่เอามาเปิดแผงขายอุปกรณ์เสพยาเสพติดด้วย
ภูมิกับการสอนอชนะสงครามพันธุ์ตำรวจเอกสนองแสงมณีบอกว่า
หลังได้รับข้อมูลก็ให้ฝ่ายสืบสวนเนี่ยลงพื้นที่สืบสวน

ผู้ชายคนนี้นำตัวมาตรวจปัสสาวะ
พบว่ามีการเสพยาเสพติดด้วยนะฮะ
จากการสอบสวนเขาอ้างว่าเขาไม่มีอาชีพเป็นหลักแหล่ง

ก็ตระเวนขอเงินชาวบ้านไปทั่วนะ
พอได้เงินมาก็เอาไปซื้อยาเสพติดเอามาเสพ
แล้วก็มีอุปกรณ์เสพยาเสพติดติดตัวไว้
ก็เอามาวางที่ถนนแบบนี้แล้วก็วางเอาไว้เผื่อใครที่จะมาซื้ออะไรอย่างเงี้ยฮะ นี่ โอ้โห
ค่ะก็ถูกแจ้งข้อหาไปนะครับเรื่องของการเสพยาเสพติดนะครับ

แต่ก็ต้องขอบคุณน้องเขานะที่เขาไม่ละเลยใช่ไหม ใช่
เขาเห็นแล้วเขาก็บันทึกเป็นหลักฐานแล้วก็ไปสอบถามไปดูให้แน่ชัดว่าเออตกลงเป็นอย่างนี้จริง
ก็เนี่ยแหละค่ะเสพเองขายเองโดนจับเองติดคุกเองทุกอย่าง ครับ